ที่จังหวัดกาญจนบุรีคนหายสุดท้ายกลายเป็นศพมาให้เห็นอีกแล้วนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณยายอายุหกสิบสองปีนะคะ
แกออกไปดูวัวแกที่เลี้ยงไว้ใกล้กับป่าสลักพระค่ะ
ปรากฏว่าแกหายจากบ้านไปสองวันทีนี้คุณตาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าช่วยออกตามหาหน่อย
สุดท้ายไปเจอตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเจอกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณนะคะ
แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่าร่างของคุณยายโดนทำร้ายร่างกาย

ทำร้ายคุณยายจนข้างคุณยายเสียชีวิตนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คุณภัยทูลอินทรบุตรเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
สลักพระกาญจนบุรีพร้อมด้วยคุณวสันต์สุนจิรัตน์นะคะ
กำนันตำบลช่องสะดาวไปตรวจสอบร่างของผู้ตายก็คือ
คุณยายละไม้ศรีเอี่ยมอายุหกสิบสองปี
หลังจากที่คุณยายถูกช้างป่าทำร้ายร่างกาย
คุณยายนอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณทุ่งสมหนองเสบียงนะคะ
คือย้อนกลับไป เรื่องของเรื่องเนี่ย
พฤศจิกายนที่ผ่านมาสามีของคุณยาย
แกไปแจ้งผู้นำชุมชนว่า
เมียของแกเนี่ยก็คือคุณยายละไม้เนี่ยออกจากบ้านไปดูวัว

วัวเนี่ยถูกเลี้ยงไว้ที่ป่าใกล้กับป่าสลักพระ
จากนั้นคุณยายก็หายตัวไป
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระ
ค่ะก็ไปพร้อมกับชาวบ้านระดมทีมกันไป
ออกไปค้นหาตามหานะคะวันนั้นเลย
ค้นหาอยู่สักหลายชั่วโมง
จนกระทั่งตกเย็นสักสี่โมงเย็นจำเป็นต้องหยุดนะฮะ
เนื่องจากว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาของช้างไง
ช้างป่าจะออกหากินก็กลัวว่าเดี๋ยวใครจะได้รับอันตราย
เนื่องจากว่าช้างป่าอาจจะเข้ามาทำร้ายร่างกายได้
แล้วอีกวันหนึ่งเขาก็ออกค้นหากันต่อ
สุดท้ายพบร่างของคุณยายละไม้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะนำร่างส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
พหลพลพยุหะเสนาอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ส่งมอบศพให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ